กับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ครั้งที่ สี่สิบเก้า และการประชุมที่เกี่ยวข้องที่ลาวเป็นเจ้าภาพ
หลายฝ่ายได้จับตาการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของลาวนะครับ

โดยเฉพาะในกรณีทะเลจีนใต้

การประชุมนี้ก็ยังถูกมองนะครับว่าเป็นการรวมตัว
ของรัฐมนตรีต่างประเทศป้ายแดง
โดยทุกสายตาจับจ้องไปยังนางองซานซูจี

ที่เดินทางมาในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่คือการประชุมระดับนานาชาติครั้งใหญ่ที่สุด
อีกครั้งหนึ่งที่ลาวเป็นเจ้าภาพ
และยังเป็นการประชุมที่รวมเอารัฐมนตรีต่างประเทศ
ไม่เพียงจากแค่ชาติสมาชิกอาเซียนเท่านั้น
แต่ยังรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติอื่น

แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าการเป็นผู้จัดงาน
หลายฝ่ายจับตาไปยังลาวในฐานะประธานอาเซียน
ว่าจะสามารถรับมือกับแรงกดดันจากมหาอำนาจ
โดยเฉพาะจากจีนซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญ
จากปัญหาข้อขัดแย้งทะเลจีนใต้ได้มากน้อยแค่ไหน
และประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้หรือไม่
แม้จะเต็มไปด้วยกระแสข่าวถึงความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับเนื้อหาในแถลงการร่วม
แต่ท้ายที่สุดแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็สามารถออกแถลงการณ์และแสดงท่าทีต่อปัญหาทะเลจีนใต้ได้สำเร็จ
นอกจากนี้ในแถลงการยังแสดงความกังวลต่อปัญหาการก่อการร้าย
ที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศจาก ยี่สิบหก ชาติ และอีกหนึ่งกลุ่มประเทศเข้าร่วม
บรรดารัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติต่างๆ ได้ใช้โอกาสนี้แสดงท่าทีและความกังวลต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในโลก
โดยเฉพาะความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือเข้าร่วมด้วย
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในครั้งนี้เป็นการรวมตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศป้ายแดง
เพราะรัฐมนตรีต่างประเทศหลายชาติเพิ่งเข้าดำรงตำแหน่งก่อนร่วมประชุมเพียงไม่นาน
เช่นนายเสลิมไซ กรมสิทธิ์ รัฐมนตรีต่างประเทศของลาว ซึ่งเพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
รวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งพร้อมปัญหาทะเลจีนใต้ที่กำลังร้อนแรง
แต่คนที่ดูเหมือนจะถูกจับตามากที่สุดหนีไม่พ้นนางองซานซูจี รัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า ที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐ มีอำนาจไม่ต่างจากผู้นำสูงสุดของประเทศ
เนตีฮานักข่าวของพม่าที่เดินทางติดตามการประชุมที่ประเทศลาวมองว่า นางองซานซูจีได้รับความสนใจจากรัฐมนตรีต่างประเทศชาติอื่นๆ โดยเฉพาะชาติมหาอำนาจเป็นพิเศษ
และยังเชื่อมั่นว่าเธอจะสามารถแยกแยะหน้าที่ได้อย่างดี ว่าในการประชุมนี้เธออยู่ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศ ไม่ใช่ที่ปรึกษาแห่งรัฐ
ส่วนที่หลายฝ่ายออกมาวิจารณ์ว่า
รวมทั้งนโยบายต่างประเทศที่เธอเป็นผู้รับผิดชอบนั้น
เขากลับมองว่านี่เพิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของรัฐบาลใหม่
ในตีฮาบอกว่ารัฐบาลใหม่เพิ่งเข้ามาแค่เพียง สาม เดือนเสร็จ
อาจจะเร็วเกินไปที่จะพูดถึง
แต่ก็เชื่อว่าเธอจะทำหน้าที่ได้ดี
ให้นางซูจีมีบทบาทในเวทีอาเซียนมากขึ้น
ด้วยความเชื่อว่าเธอจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดี
ให้กับอาเซียนในสายตาของนานาชาติ

นางองซานซูจีในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า
ได้ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมร่วม
รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนออสเตรเลียด้วย

ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของลาวในฐานะประธานอาเซียนอีกครั้ง
กับการเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดอาเซียน
ซึ่งจะมีผู้นำจากทั้งชาติอาเซียน
และมหาอำนาจสำคัญอย่างสาวรัฐ
ที่คาดว่านายบารักษ์โอบามา
จะถือโอกาสเดินทางมาประเทศลาว
เพื่อปฏิบัติภารกิจในฐานะประธานาธิบดี

จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน